นะคะอีกหนึ่งดาวเด่นของวงการบันเทิงที่บอกเลยว่าจะดังแสงหน้าดาราไปแล้วนะจ๊ะ

เอดูสิคะเบิ่งตากันดูดีนะคะ แยกไม่ถูกเลยอะ
ถ้าใจไม่กล้าไม่กล้าเอาภาพมาเทียบนะจ๊ะพูดเลย
เทียบให้เห็นกันจะคุณผู้ชมความสวยความปังนะน้องนะ
ซ้ายคือพี่อ้ำค่ะขวาคือพี่เอไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
พี่อ้ำเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปคู่กับรถยนต์เขาสวยว่างี้
พอพี่เอเห็นเข้าเท่านั้นแหละก็โคมน้องอ้ำไปเลยสิคะ
ทั้งชุดเอ่ยอินเนอร์ที่แซงพี่อ้ำไปเยอะเลยนะคะ
บอกเลยว่ายิ่งกว่าก๊อปปี้นะคะ

ตกลงใครก๊อปใครอย่างนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มีหลายท่านะคุณผู้ชมดูเรียวขาเขาโอ้โหสูงร้อยแปดสิบแน่นะ
เชื่อเลยว่าหลายคนกดเข้าไปดูกันในคอมเมนต์ว่าเออมันบันเทิงขนาดไหนนะ
พี่อ้ำเขาจะมาแซวอะไรหรือเปล่าแต่บอกเลยว่างานนี้อ้ำอึ้งของจริงคุณผู้ชมค่ะ
พี่อ้ำยังคงเงียบไม่รู้จะพูดอะไรอยู่กับความสวยที่น่าตะลึงของพี่เอนะคุณผู้ชมนะ
จากชุดดำแหวกแหกถึงสะโพกนี้แล้วนะคะไปดูต่อที่ชุดเหลืองกันบ้างดีกว่าเป็นไง
ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะถ้ามาถึงขนาดเทียบกับพี่อ้ำแล้วนั้น
พี่เอก็ขอเสิร์ฟความสวยต่อเนื่องกันเลย

สวมชะดาแบบปังหลายคนก็แซวว่าอันนี้ลุคนี้
คบน้องลิซ่าหรือเปล่า

แล้วคุณผู้ชมค่ะรู้ไหมว่าเบื้องลึกเบื้องหลังความสวยของพี่เอ
ที่ขยันทำคอนเทนต์โชว์ทุกวี่ทุกวันนี้นะ

เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับความปังความสวยกันหน่อยค่ะ

เราก็ใช้น้ำตัวฉีดนะคะ

นี่ค่ะเห็นไหมครับ ฉีดจน
เลิศมากค่ะกลิ่นหอมมากค่ะ

ก็เสยหน้าม้าเป็นเล็บคิงนะคะ
ดิฉันชอบเออถ้าหน้าผากเรามันกว้างพื้นที่มันเยอะปกติแต่งหน้า

เรือนขวัญไม่ได้ว่าอะไรพี่เอนะคะ

คุณมันเรื่องยากนะการที่จะแต่งออกมาได้ขนาดนี้

ฉันกว่าจะลงรูปก็ประมาณสามแอปดิฉันว่าพี่เอคูณเก้าคูณ
เมาไป